เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่มาพร้อมกับความแปลกมันมีเยอะ

วันนี้เรารวบรวมเอาไว้แล้วซึ่งมีความแปลกมากมายขนาดไหน

ตลอดข่าววันนี้ขอนำเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่มาพร้อมกับความแปลกมาฝาก
ส่วนจะแปลกขนาดไหนนั้นฝากคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ต้นบอนสียักษ์สูงเกือบสองเมตร

ไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งตะบนขุนทะเลอำเภอลานสกา
จังหวัดนครศรีธรรมราชของคุณดันัยรำพึงนิด
ที่นี่นะครับมีต้นบอนสียักษ์หายากจำนวนสองต้น
เป็นต้นบอนสีสายพันธุ์ราชินีใบไม้
ปลูกอยู่ในกระถางเซรามิกหน้าบ้าน
มีความสูงใหญ่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรเท่ากันทั้งสองต้น
ส่วนของใบมีเพียงหนึ่งใบ
แต่มีขนาดใหญ่และยาวกว่าหนึ่งฟุต
ขอบใบมีสีเขียวสด
ส่วนตรงกลางใบมีสีชมพูแดง
ที่สำคัญเนี่ยครับมองเห็นส่วนของก้านใบได้อย่างชัดเจน
คุณดันัยบอกว่าตนเองเนี่ยยอมรับว่าต้นบอนสีนี้มีความแปลกมาก

และตั้งแต่ปลูกต้นบอนสีทั้งสองต้นไว้หน้าบ้าน
ยอมรับเลยว่ามีเรื่องดีเรื่องมงคลเกิดขึ้นกับตน

อย่างล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
ตนก็โชคดีถูกรางวัลเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง
ซึ่งตรงกับเลขที่บ้าน
และตรงกับความสูงของต้นบอนสี
ซึ่งเชื่อว่าต้นบอนสีนี้เนี่ยให้โชคอย่างแน่นอน
ต่อกันที่ต้นพิษวงศ์ตานกฮูกหนึ่งปีมีครั้งเดียว
ไปกันที่ดอยหัวหมดอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
ที่นี่นะครับมีต้นพิษวงศ์ตานกฮูกหรือพิษวงศ์ไทยทอง
ซึ่งหาชมได้ยากมาก
และพบได้เฉพาะที่ดอยหัวหมด
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุ้มผางจังหวัดตากเพียงแห่งเดียวเท่านั้น
ซึ่งต้นพิษวงศ์ตานกฮูกเป็นพันไม้เกียรติประวัติไทย
หน้าตาน่ารักมีขนาดเล็กลำต้นสูงประมาณสองมิลลิเมตร
เป็นพืชล้มลุกลักษณะเนี่ยหน้าตาคล้ายกับนกฮูก
ดอกมีสีเขียวอมน้ำเงิน
เรียกได้ว่าเป็นพืชที่มีขนาดเล็กมาก
ขนาดเท่ากับหัวไม่ขีดนั่นแหละครับ
ซึ่งต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการค้นหาด้านชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
และอนุรักษ์อุ้มผางบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมต้นพิษวงตานกฮูก
พร้อมกับถ่ายรูปได้แล้วล่ะครับ
ของดีหนึ่งปีมีครั้งเดียวไม่ควรพลาดนะครับ
และสิ่งมีชีวิตที่มาพร้อมกับความแปลกอย่างสุดท้ายก็คือ
เห็ดลินจือยักษ์หน้าโรงพักทั้งหมดทำความเคารพ
ไปกันที่บริเวณลานคอนกรีตหน้าสถานีตำรวจภูทรเมืองพยาว
ที่นี่เนี่ยเราจะได้พบกับเห็ดลินจือยักษ์
สีแทนออกน้ำตาลขอบขาวกำลังออกดอกบาน
มีรูปร่างแปลกและมีขนาดใหญ่กว้างหนึ่งคืบ
ยาวสามคืบโดยดอกเห็ด
มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ออกมาทับซ้อนกันเป็นชั้น
แถมมองไปมองมาด้าน
มีดอกหนึ่งมีรูปร่างคล้ายกับเต่า

เหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคก็ไม่รอช้า
พากันเข้าไปมองดูพร้อมกับคำนวณออกมาเป็นตัวเลข
ตามความเชื่อของแต่ละคน
อ้าวใครมองเห็นต่างออกไปหรือเห็นเป็นอะไร
ก็อย่าลืมไลน์มาบอกกับคุณชนะและน้องใบตองกันด้วยนะครับ